วันจันทร์ คุณทำอะไรคุณทำอะไร เอาใหม่เอาใหม่ร้องเพลงแพทริกหน่อยหนึ่งสองสาม วันจันทร์ฉันคิดถึงเธอวันอังคารไปหาได้ไหม
ที่หาแนวร่วมเนี่ยคือกำลังจะพูดถึงนักร้องหนุ่มสุดเซอร์ลูกครึ่งไทยนิวซีแลนด์อย่างหนุ่มแพทริกอนันดา
เจ้าของเพลงฮิตเยอะแยะมากมายในตอนนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นเพลงคนไกลยอดวิวสูงถึงสี่สิบหกล้านวิวคุณผู้ชม
เพลงลาเวนเดอร์สิบหกล้านวิวและเพลงโอเอซิสหนึ่งล้านวิวโอ้โหแต่ละเพลงนี่ล้านขึ้นทั้งนั้นเลยนะ
หรือจะเป็นเพลงชื่อยาวอย่างจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ยอดวิวพุ่งไปแล้วจ้าสิบห้าล้านวิวคุณผู้ชม
ล่าสุดหนุ่มแพทริกเข้ามาขอบคุณบันเทิงไทยรัฐนะคะพร้อมกับเปิดใจถึงกระแสตอบรับที่ท่วมท้น
จนตัวเองยังตะลึงอย่างวันวาเลนไทยที่ผ่านมาก็ทำเอาคนทั้งสยามแตกตื่น
เมื่อมีสาวต่อคิวยาวเหยียดเพื่อร่วมรับลายเซ็นจากแพทริกอนันดา
ส่วนเรื่องผลงานเพลงใหม่ที่ชื่อเพลงวงกลมมันมีความหมายมีที่มาที่ไปยังไง
แล้วเรื่องหัวใจตอนนี้นั้นจะโสดหรือไม่โสดไปฟังกันเลยจ้ะ ให้ลืมมันลืมไม่ลงฉันยังติดอยู่ในวังวน So sad so sad.
ผมแต่งจากอาการปวดหัวของผมเองใช่ตอนนั้นผมเจอปัญหาเรื่องนี้แหละครับ
ผมแบบแก้ปัญหาตรงนี้ไม่ได้ออกจากวงกลมไม่ได้ลืมคนคนหนึ่งไม่ได้

เหงาครับพี่แต่ก็เราเราทำงานเยอะหลังใช่
โอ้โหยอดวิวอย่างดีงามคุณผู้ชมค่ะ
พูดก็พูดเบรกนี้มีแต่เรื่องดีๆแซ่บๆเลยถูกจิตถูกใจจริงๆเลยใช่ไหมคะขวัญ